สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราคงยังมีบางประเด็นสำหรับเรื่องของการส่งหมูป่ากลับบ้านนะครับซึ่งมีงานแถลงข่าวเมื่อวานในช่วงเย็นๆเกือบๆค่ำนะครับเป็นชั่วโมงเหมือนกันที่ได้พูดคุยกันในหลายประเด็นที่แฟนๆนะครับทั่วโลกติดตามสำหรับข่าวข่าวนี้กับการช่วยน้อง

ทุกวันเนี่ยกลับมา ก็มีงานแถลงข่าวกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งทุกคนนะครับก็ นั่งให้สื่อมวลชนนั้นได้สัมภาษณ์โดยมีคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับเป็นตัวแทนของสื่อมวลชนในการตั้งคำถามช่วงหนึ่งครับสมาชิกหมูป่าพูดถึงความฝันว่ายังคงมีเป้าหมายเดิมก็คือการอยากเป็นนักฟุตบอล แล้วก็ตั้งใจว่าจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งกว่าเดิมเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพและก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติให้ได้ ซึ่งการรอดออกมาจากถ้
เป็นบทเรียนครั้งสำคัญของชีวิตแล้วก็สัญญาว่าจะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าไม่ประมาทและจะเป็นคนดีของสังคม แล้วก็สี่คนนะครับในทั้งหมดเนี่ยสิบสามคน ยังมีความฝันใหม่ด้วยว่าเขาอยากจะเป็นหน่วยซิลด้วยเพราะว่า จากการพูดคุยบางช่วงบางตอนเนี่ยผมก็ฟังอยู่เขาก็บอกว่ามีความสนิทที่เชื้อกับพี่ๆหน่วยซิลจนบางทียังไม่อยากออกมาอยากจะอยู่กับพี่พี่หน่วยซิลก่อนแล้วค่อยออกมาทีหลังนะครับ

เอาแค่เยาวชนหลังจากนี้ก็ได้นะครับดูซิว่าจะหลุดขึ้นมาติดทีมชาติกันได้สักกี่คนนะครับ
ถ้าเกิดมีแรงบันดาลใจที่ดีแบบนี้ส่วนโค้ชเอกครับเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับ
นายเอกพลจันทวงศ์นะครับ ก็คุมทัพครั้งนี้ไปแล้วก็เข้าไปในถ้ำอย่างที่เราทราบกันในข่าว
ส่วนเด็กชายพิพัฒน์โพหรือว่าน้องนิกนะครับไม่ใช่นักบอลในทีมแต่เป็นเพื่อนของน้องบิวที่นัดกันมาเล่นฟุตบอลด้วยกันครับ
จะมีแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมในการใช้ชีวิตหลังจากนี้
เฉพาะด้านกีฬาที่พวกเขาถนัดแล้วก็มาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับ